ผมคิดว่าประเด็นนี้ผมอยากจะเตือนลูกหลานนะครับ
น้องที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ว่า ขอให้ท่านได้ทบทวนสักเล็กน้อยนะครับ
ถือว่าเป็นคำเตือนจากคนแก่คนหนึ่งก็ได้นะครับ
ประการแรกผมเข้าใจดีนะครับว่าเด็กหนุ่มคนรุ่นใหม่นั้น
เป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญ นะครับที่จะ รับภาระต่อบ้านเมืองจากคนรุ่นเราต่อต่อไปนะครับ
แต่ว่าเสียงของพวกเขานั้นควรอย่างยิ่งที่จะรับการรับฟัง
อย่างไรก็ตามการแสดงออกของ ของพวกเขานั้นควรจะต้องเป็นไปตามกาลเทศะ
แล้วก็ให้เกียรติแก่คนรุ่นก่อนด้วยนะครับควรจะดูว่าอะไรเหมาะหรืออะไรไม่ควรนะครับ
ต้องเรียนรู้จากคนรุ่นก่อนๆนะครับประการที่สองผมขอเรียนว่า
ในฐานะที่ทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดชีวิตผ่านเหตุการณ์ด้านความมั่นคงมามากมาย
ผมขอเรียนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นสำหรับประเทศไทยเราแล้ว
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นสถาบันที่เป็นเสาหลักที่ค้ำยัน
และประกันความมั่นคงและความเป็นปึกแผ่นของประเทศนี้มาตลอด
ท่านจะนับถือเลื่อมใสในสถาบันนี้หรือไม่ก็ตามแต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนท่านก็คือว่า
ท่านรื้อ หรือทำลายเสาหลักของบ้านเมืองนี้ลงไม่ได้นะครับย้ำนะครับว่าท่านรื้อหรือทำลายเสาหลักของบ้านเมืองนี้ลงไม่ได้
อันตรายอันตรายต่อชาติบ้านเมืองถึงขั้นสูงสุดทีเดียวนะครับ
ประการที่สามครับ ผมอยากจะเรียนว่า ศัตรูของพวกคนรุ่นใหม่อย่างพวกท่านนั้น
ไม่ใช่สิ่งที่ท่านต่อต้านอยู่หรอกครับบ้านเมืองที่มีปัญหามากมาย
ทั้งการโกงกินล้าหลังในประการต่างนั้นไม่ใช่เพราะสถาบันหรอกครับ
แต่เป็นเพราะนักการเมือง นักการเมืองนะครับผมย้ำนักการเมืองที่ไม่ดี
ค่าการที่ทุจริตในทุนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวโดยขาดจิตสำนึก
นั่นคือศัตรูที่แท้จริงของประเทศนี้และเป็นศัตรูของพวกท่านด้วย
สิ่งที่น่าเสียใจในวันนี้ก็คือว่านอกจากท่านไม่รู้ว่า
ท่านไม่เอาใจใส่ท่านไม่รู้ว่าศัตรูของท่านของท่านเหล่านั้นเป็นอย่างไรแล้ว
ท่านยังไม่ทราบว่าคนไม่ดีเหล่านี้กำลังเกาะหลังท่าน
ปลุกปั่นบงการท่านอยู่อย่างขี้ขลาดพวกเขาผลักหลังของพวกท่าน
ของพวกท่านแบบจับปลาตอนน้ำคุณยังไม่มีความรับผิดชอบ
หรือสำนึกชั่วดีใดๆเลย เรื่องนี้อาจจะแสลงใจ
น้องลูกหลานที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บ้าง

ประการที่สี่ครับการปฏิรูปสถาบันเป็นคำที่ท่านใช้อยู่
นั้นผมขอเรียนว่าการจะปฏิรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ย
ถ้าท่านทำด้วยความเกลียด ความโกรธแค้น ความชิงชังนะครับ
ท่านทำไม่ได้หรอกครับการไปรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ต้องเริ่มด้วยความรักความอยากจะเห็นสิ่งนั้นดีขึ้น นะครับ
จึงจะทำได้แต่ว่าถ้าท่านเริ่มด้วยความเกลียดชัง
อย่างที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้ผมคิดว่าท่านทำไม่ได้แหละครับ
สุดท้ายผมขอประนามนะครับ ผู้ที่มีพฤติการเป็นไอ้โม่ง
หรืออีแอบที่เอาความคิดความเกลียดชังสถาบัน
ปลูกฝังใส่ลงไปในความคิดของเด็กที่เป็นอนาคตของประเทศนี้
เพียงเพื่อสนองความต้องการมักใหญ่ไฟสูงหรืออุดมการความคิด
ความเกลียดส่วนตัวของท่านยังไม่รับผิดชอบใด
ผมเห็นมามากแล้วนะครับว่าคนที่กระทำการเยี่ยงนี้
เขาต้องพบกับอนาคต ที่เลวร้ายอย่างไร
นี่ไม่ได้เป็นคำแช่งนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะเตือนท่านนะครับ
ส่วนเรื่องข้อเรียกร้องทางการเมืองนั้นผมคิดว่า หลายเรื่องทีเดียวนะครับ
เรื่องให้นายกลาออกก็ดี เรื่องที่จะยุบสภาก็ดี
ผมคิดว่าเรื่องนี้ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับทางสวสักเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็มีอยู่ชัดเจนในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับว่ามันมีช่องทางอยู่
ท่านก็ไปใช้ช่องทางของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ซึ่งถ้าท่านทำได้ท่านนายกท่านก็ต้องพ้นตำแหน่งไป
ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านนายกเกิดเห็นว่าเป็นปัญหาของสภา
ท่านก็ยุบสภาไปนะครับ